ถ้าทุกคนยึดมั่นในความดี ถ้าทุกคนยึดมั่นเราต้องช่วยกันและต้องพยายามที่จะปฏิบัติงานของตน
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความตั้งใจดีด้วยความเอาใจใส่ดีในหน้าที่ของตน
เชื่อได้ว่าส่วนรวมจะอยู่ได้อย่างมั่นคงและถาวรแน่
พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะกรรมการสร้างศาลหลักเมืองสมุทรสงคราม
ในโอกาสที่เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทถวายยอดเสาหลักเมือง
เพื่อทรงพระสุรายและทรงเจิมณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
วันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยสิบแปด